สวัสดีครับคุณผู้ชมอยู่กับผมจูด้งในสบัดทั่วไทยนะครับวันนี้ผมอยู่ที่วัดเกาะหงส์จังหวัดนครสวรรค์ครับและที่เห็นข้างหลังผมแบบนี้คือโบสถ์เก่าแก่สมัยกรุงศรีอยุธยาเลยครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเข้าไปกราบพระประธานในโบสถ์กันดีกว่าครับไปครับ
นี่ครับคุณผู้ชมครับที่เห็นลายข้างหลังแบบนี้เขาเรียกว่าลายเทพชุมนุมนะครับซึ่งได้รับการบูรณะขึ้นมาใหม่ซึ่งแต่ก่อนเนี่ยเขาก็จะเป็นลายแบบดั้งเดิมแต่ส่วนที่ยังคงเดิมดูเหมือนว่าจะเป็นบริเวณเพดานตรงนี้นะครับเขาอนุรักษ์ไว้แล้วต้องบอกเลยว่าสวยงามมากเลยครับ
วันนี้นอกจากผมจะพามาเที่ยววัดเก่าแก่ของนครสวรรค์แล้วที่วัดแห่งนี้ยังมีชื่อเสียงด้านการเหยียบชาอีกด้วยชาที่ว่าคืออะไรเดี๋ยวไปดูเฉลยกันเลยครับ
เมื่อยจริงๆ อ้าวคุณผู้ชมเจอแล้วครับ สวัสดีครับ นี่นะครับนี่คือแม่บุญช่วยนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรฮะ ค่ะ

คุณแม่เนี่ยมีประสบการณ์กว่า สามสิบ ปีเลยใช่ไหมฮะ ใช่

ก็คือที่วัดแห่งนี้คือ วัดเกาะหงส์นั่นเองใช่ค่ะ

สงสัยมากเลยเมื่อกี้เห็นตั้งอยู่คุณแม่อันนี้คืออะไรฮะ
ไพลหัวไพลสดแล้วก็ผิวมะกรูด
อันนี้ก็คือเป็นน้ำมันสมุนไพรที่ใช้ในการเหยียบชา
แล้วเวลาเหยียบอะคุณแม่เหยียบไฟลุกๆแบบนี้เลยเหรอฮะ

เหยียบชาเป็นการนวดไทยแผนโบราณอย่างหนึ่ง
ที่เอาไว้ช่วยแก้อาการปวดเมื่อยต่างแต่ที่พิเศษกว่า
นวดไทยทั่วไปนั่นก็คือการใช้เท้าในการนวดนั่นแหละครับ
รวมไปถึงเทคนิคในการเหยียบน้ำมันสมุนไพร
แล้วเอาเท้าไปแตะที่เหล็กร้อนบนเตาแบบนี้
จนเสียงดังช่าแบบนี้แหละครับ
เลยกลายเป็นที่มาของการเหยียบชานั่นเอง

ตอนนี้คุณแม่กำลังตั้งไฟเพื่อเหยียบชาที่หลังผมครับ

ตอนนี้แม่เริ่มที่จะใช้เท้าลูบไปที่บริเวณที่ขาของผมแล้วนะฮะ
โอ้โหประสบการณ์นี่ผมไม่เคยนวดที่ไหนมาก่อนนะฮะ

คุณแม่มีเทคนิคยังไงบ้างครับในการเหยียบฉ่าแบบนี้ฮะ

เหยียบไปทั่วๆน่องด้วยค่ะ
เมื่อกี้ผมเห็นสังเกตว่าคุณแม่ใช้วิธีการ
ระหว่างส้นเท้ากับฝ่าเท้า

ส้นเท้าเราก็เอาไว้ไล่เส้นออกจากตรงข้างเลาะกระดูก

ใช้ส้นเท้ากดเอาเส้นตรงนี้

แล้วก็เอาต้นเท้าเหยียบออก
พอถึงตรงนี้เราก็รูดให้เขา
นี่ครับคุณผู้ชมตอนนี้แม่กำลังเหยียบที่เส้นสลักเพชรนะครับ
ในคนจะปวดน่ะปวดตรงนี้มาก

ถ้าใครนั่งนานๆแล้วจะมีอาการปวด
ก็ต้องมาแก้ด้วยการกดที่เส้นสลักเพชรนะครับ
คุณแม่ครับถ้าที่หลังเนี่ยมันจะมีเส้นไหนบ้างครับ

อ๋อเนี่ยฮะตอนนี้คือคุณแม่กดอยู่

มันก็จะรู้สึกว่าเพลินๆแล้วก็ง่วงเหมือนกันนะฮะ
โอ้ยอยากหลับมากเลยคุณผู้ชมครับ
เหยียบชาที่วัดเกาะหงเปิดให้บริการทุกวัน

ส่วนใหญ่ก็จะประมาณ สองร้อยถึงสามร้อย บาท
โดยเราจะต้องเตรียมน้ำมันมะพร้าวมาเองหนึ่งขวด
เพื่อเอามาเทผสมกับน้ำมันสมุนไพรในการนวด
เหยียบชาแต่ละครั้งใช้เวลาประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง

แต่ถ้าจะให้ดีก็โทรนัดล่วงหน้าสักนิดหนึ่งนะครับ

วันนี้หลังจากที่ได้นวดแล้วรู้สึกผ่อนคลายมาก
แต่ว่าตอนหน้าผมจะต้องมาเรียนการเหยียบชากับคุณแม่

อย่าลืมติดตามในสบัดทั่วไทยนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคู่กับสบัดข่าว แล้วมากัดกันให้สะบัดในทุกข่าว อารมณ์ดีกันทุกบายกับผมนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ และดูสดพร้อมกันทางไทยรัฐทีวีช่อง